เรื่องความสามารถเนี่ยก็ต้องยกให้ด้วยค่ะ
สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเลยล่ะค่ะ

ดีดเปียโนบันเลงเพลงให้คุณแม่ฟัง
คุณแม่เนี่ยโอ้โหดีใจมากเลยคุณผู้ชม
รีบอัดคลิปอวดความสามารถนะคะของลูกชาย

ให้ลุงป้าน้าอาเนี่ยได้ดูกันได้ชื่นชมกันคุณผู้ชม
เรียกว่าฉายแววนักดนตรีมาตั้งแต่เด็กเลยล่ะค่ะ
ซึ่งเชื่อนะคะว่าน้องดีแลนด์โตขึ้นโอ้โห

เขาเป็นสายแบบหน้าตาดีด้วยนะคะ

ใช่แล้วค่ะบ้านนี้หน้าตาดี
บ้านนี้ก็หน้าตาดีไม่แพ้กันนะคะ
สำหรับบ้านปุณกันครอบครัวของแม่กบกับพ่อปลูคุณผู้ชม
คนนี้เนี่ยคุณแม่เป็นคนถ่ายคลิปความภาคภูมิใจของลูกชายคนเล็กน้องนัดดนให้ดูนะคะ

คุณแม่กบบอกไว้นะว่าเรียนเพลงวันนี้วันแรกครับ

เพราะเพลงนี้เพลงโปรดแม่ก็คือเพลงคิดแต่ไม่ถึงของทิลลี่เบิร์ตนั่นเอง

ใช่แต่ดูลีลาการตีกลองแล้วรับรองว่าอนาคตน้องณดลนี่ตีอย่างเมามันแน่นะคะสนุกแน่นอน
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อลองฟังดูค่ะ
หลับตาตีปอก หลับตาตีปอก
จำตาดีครับ

เขาบอกว่ามันเป็นเทคนิคในการจับโน้ต

ทักษะสมาธิต่างได้นะคะหนุ่มผ่านไปแล้วมาดูกันที่
สาวน้อยน่ารักคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
น้องมายูลูกพ่อหนุ่มกัญชัยแล้วก็แม่เมย์นั่นเองนะจ๊ะ
นี่ใครบอกว่าน้องบายูเนี่ยสายสนสายห้าวใช่ไหมคะ
นี่เป็นไงนั่งนิ่งดีดเปียโนหวานก็ได้เหมือนกันนะคะ
นี่สาวน้อยคนนี้ลีลาเยอะนะจ๊ะ
ไม่ใช่การออกสเต็ปท่าทางแต่เป็นลีลากว่าจะได้เรียน
แต่เอานะคุณผู้ชมแค่นี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ภูมิใจมากแล้วนะคะ
เด็กพร้อมโชว์ฝีมือกันเมื่อไหร่ก็อย่าลืมมาเล่นให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้ฟังกันบ้างนะคะ

ตบมือให้เลยนะคะนี่ถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยเอาไปเรียนดนตรีเนาะมัน ค่ะ